แต่ว่าข่าวนี้เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะยิ้มออกและมีเฮด้วยค่ะ
เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมคอรมอค่ะ
มีมติขยายมาตรการช่วยค่าครองชีพนะคะ
โดยเฉพาะมาตรการด้านพลังงาน
แม่ก็เป็นเรื่องที่บ่นกันมาตลอดนะคะ
เรื่องของพลังงานที่มีราคาสูงขึ้น
วันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้เปิดเผยผลการประชุมคอรมอค่ะ
บอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการ
บรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและภาคธุรกิจเร่งด่วน
ซึ่งจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน
นี้ก็จะขยายออกไปอีกสามเดือนนะคะ

ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทต่ออีกสามเดือนนะคะ
อันนี้ก็จะมีผลตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ
สำหรับกลุ่มผู้ที่ใช้น้ำมันค่ะ
รัฐยังอุดหนุนราคาดีเซลที่ร้อยละห้าสิบนะคะ กรณี ขายเกินลิตรละ สามสิบห้า บาท ฮะ
แล้วก็ขอความร่วมมือไปที่โรงกลั่น
กำไรการกลั่นส่วนหนึ่งเข้ากองทุน
เพื่อที่จะลดภาระน้ำมันให้ประชาชนทั้งดีเซลและเบนซินเป็นเวลาสามเดือนค่ะ
ส่วนมติคอรมออื่นก็อย่างเช่นการจัดงานแสดงสินค้าในประเทศ
ตุ้นการท่องเที่ยวส่งเสริมการบริโภคและการจ้างงานเป็นเวลาหกเดือน
ตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ เป็นมติครม.ที่เน้นดูแลเยียวยาประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องภาวะพลังงานและแก๊สหุงต้มที่ขยับตัวสูงขึ้น
ขณะเดียวกันวันนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเปิดตัวค่ะ
นี่ค่ะเตามหาเศรษฐีหรือเตาซุปเปอร์อังโลแหมก็เป็นที่ฮือหานะคะ
เป็นเตาถ่านเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนหันมาประหยัดพลังงาน
บอกให้ใช้เตานี้ค่ะเตามหาเศรษฐีหรือเตาซุปเปอร์อังโล
เขาบอกวางภาชนะได้ถึง เก้า ขนาดประหยัดถ่านกว่าเตาปกติ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับยุคนี้ค่ะ
พอเปิดตัวมาก็ปรากฏว่าเสียงตอบรับนะคะเนี่ยค่ะให้คุณผู้ชมดูในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะคะ
ก็หลากหลายนะคะมีเสียงตอบรับหลากหลายเลยทีเดียว
สำหรับเตามหาเศรษฐีหรือว่าเตาซุปเปอร์อังโลนี้ค่ะ